จากการมองหน้ากัน
คนเจ็บเขาบอกนะแค่มองหน้ากัน
คนเจ็บสองคนเป็นพ่อค้าส่งไก่ครับ

ลงมาก่อน มันมีปืนด้วยนะ คือมันยิงใครอะ

เห็นไหมฮะ อุกอาจไหมแล้วเนี่ย

ไม่รู้ว่าแต่ว่านี่ปืนยาวนี่สองคนนี้นะฮะ

ยืนเอาปืนขู่เขาอยู่ข้างหลังรถเนี่ย
มีสองคนถูกทำร้ายอยู่นะฮะ
มีผู้ก่อเหตุคนหนึ่งความจริงมีสี่คนนะพวกนี้นะ
แต่ในกล้องที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้เนี่ย

ก่อนที่สองคนที่ทำร้ายเขาอยู่หลังรถเนี่ย

เดินออกมาก่อนแล้วก็มีคนที่ถือปืน

คนหนึ่งเอาปืนยัดใส่ถุง

นี่แล้วเอาปืนยัดใส่ถุงนี่เห็นไหม
แล้วอีกคนนึงก็จะเดินออกมาเนี่ยนะ
ตอนที่อีกคนนึงจะเดินกลับออกมาเนี่ย

โอ้โหอะไรมันจะยิ่งใหญ่ครับเมืองขนาดนี้
นี่ถ้าเป็นปืนจริงนี่แสดงว่าเดี๋ยวนี้ปืนมันหาง่ายขนาดนี้เหรอ
นี่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุ

นี่มีแต่ปืนปืนแล้วก็ผู้ก่อเหตุเห็นไหม
แล้วดูปืนแต่ละกระบอก

ไอ้สองคนที่ถือปืนเนี่ยคือเอาไปยืนขู่เขา
เพื่อให้อีกสองคนเนี่ยไปทำร้ายเขา
แต่ก่อนจะจากไปไอ้คนมีปืนก็ไปฟาดเขาด้วยนะฮะ
แล้วไปถามคนแถวนั้นบอกจะทำไม
นี่มุมนี้จะเห็นตอนทำร้ายนี่มันฟาดเห็นไหมฮะ

นี่ไม่ใช่ว่าแบบ มืดค่ำลับตาคนหรือว่าไม่มีคนนะฮะ

ไม่ใช่แค่ไม่กี่วินะฮะ นี่หนำใจแล้วก็เดินออกมา
โอ้โหท่านผู้ชมครับ แม่ มีสองคนถูกทำร้ายนะครับ
เจ็บหนักนะครับ อ่าแล้วทั้งหมดก็ ก็พากันหลบหนีไป
นี่เป็นหลักฐานที่คนเจ็บนะฮะคนเจ็บชื่อสายชนโพนอกอายุสามสิบสามปี
เขาเป็นพ่อค้าส่งไก่นะฮะเขาถูกทำร้ายนะครับ
ถูกทุบที่มือซ้ายจนมือบวม นี่ อีกคนนึงนี่เป็นภรรยาของคนเจ็บนะฮะ
พ่อค้าไก่อีกคนนึงที่เจ็บเนี่ยชื่อแก้วนะครับถูกตีเข้าศีรษะนะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล วันนี้ภรรยาก็เลยมาแทนมาร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอด
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐที่ยืนข้างคุณเอกพบเนี่ย
น้ำเงินผมยาวนี่คือสายชนนะฮะคุณสายชน
นายสายชนโพนอกที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเหมือนกัน
จากนั้นคุณเอกพบนะฮะ ก็พาผู้เสียหายสองคน
ไปหาภูมิกับการสอนอสายไหมพันธมตเอกอำนาจกาหลง
เพื่อไปแจ้งความกันแล้วก็ชี้ภาพคนร้ายด้วย
ตำรวจจะได้ตามตัวให้ คนเจ็บเนี่ยนายสายชนบอกว่าวันเกิดเหตุ
ตอนนั้นนั่งสังสรรค์อยู่กับเพื่อนที่เจ็บอีกคนนึงที่ชื่อแก้ว
เป็นพ่อค้าส่งไก่เหมือนกัน แล้วก็มีภรรยาของแก้วด้วยนะ
ที่มากันในวันนี้นะฮะภรรยาเขาชื่ออาทิตยานะ
อยู่กันสามคน มีวัยรุ่นคนหนึ่งผู้ชายเดินผ่านเขากับในแก้ว
ซึ่งเขาก็หันไปมองเพราะไม่เคยเห็นหน้าก็หันไปมองว่าเออใคร
วัยรุ่นคนนี้ พอเดินผ่านไปเนี่ยกลับมาอีกทีนึงพาพวกมาอีกสามคน
แล้วก็อย่างที่เห็นเลยถือปืนยาวสองกระบอกกันมา
แล้วอีกคนนึงถือปืนสั้นนะฮะไม่ได้ว่ามือมีปืนยาวแค่สองคนนะ
คนนึงมีปืนสั้นมานะครับแล้วก็ทำท่าจ่อยิงขู่เขา
สั่งให้เขาหมอบลงแล้วใช้ขวดเบียร์เนี่ยทุบตีหลายครั้ง
เขาก็พยายามป้องกันตัวเองด้วยการยกมือขึ้นมาปัดป้อง
มือก็เลยเจ็บหมดเลยบาดเจ็บอีกคนนึงหัวแตก
อาทิตยานะฮะภรรยาของในแก้วเนี่ย
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับบอกว่าสามีก็บาดเจ็บนะครับ
ศีรษะก็ถูกฟาดเข้าไปตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่ต่างจังหวัด
นี่นะฮะเมียบอกต้องพาไปอยู่โรงพยาบาลต่างจังหวัด
เพราะกลัวกลัวกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยจะมาตามเจอนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในพื้นที่ ที่กรุงเทพนะฮะแถวสอนอสายไหมนะครับ
คือทางเมียของคนเจ็บอีกคนนึงเนี่ยบอกว่าสามีเนี่ยนะฮะวันเกิดเหตุเนี่ย
พยายามจะเข้าไปช่วยแต่คนร้ายเอาปืนสั้นเนี่ยมาจี้ขู่ที่คอ
บอกให้อยู่เฉยหรือจะเอากับกู
นี่ขนาดเขาเป็นผู้หญิงนะทำให้เธอไม่กล้าเข้าไปช่วย
ตอนนี้ทั้งครอบครัวเนี่ยไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านที่เกิดเหตุ

เพราะได้ยินมาว่ากลุ่มคนก่อเหตุก็เป็นคนในพื้นที่แถวนี้นี่แหละ
จังหวะนั้นมันก็ต้องหมอบก่อนแล้วอะเพราะว่าสั่งให้หมอบไง
ก็ต้องหมอบถ้าฝืนสู้ไปถ้าเป็นปืนจริงเขายิงมาก็เราก็
พอหมอบเสร็จเขาลงมาทำอะไรกับใครบ้าง

ที่อยู่ตรงนั้นก็เอาขวดขวดที่ตั้งนั่งกินกันอยู่

ไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าพี่คนนึงเขาเดินไปไง สอบปากคำ
ผมเดินตามไปที่หลังเฉยเดินไปห้ามเขาแล้ว

หนูจะวิ่งเข้าไปดูแฟนเขาไม่ให้เข้าอะค่ะเขาบอกถ้าเข้ามาเขาจะยิง
หนูไม่ค่อยรู้เรื่องปืนนะคะ เออเป็นปืนที่มันมีกลมอ่าตรงกลางเป็นกลมๆอะค่ะ ปืนอะไรที่จ่อเรา
ก็อย่าให้เจอถ้าเจออีกก็จะยิงจะฆ่าให้ตายอย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้ อยาก อยาก
มึงอย่าขยับหรือมึงจะเอาหรือมึงจะเอากับกูประมาณนี้เลยค่ะ
แล้วก็มีอีกคนนึงเขามาห้าม ประมาณ ตอนนี้ถ้าตำรวจยังจับไม่ได้ทั้งหมดเราจะอยู่เงินได้ไหมเนี่ย ตอนนี้หนูไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
แม่เมื่อยายเยยหนูให้ไปอยู่ที่อื่นแล้วเพราะบ้านหนูมีแต่คนแก่กับผู้หญิง
ต้องย้ายหนีกันเลย เพราะคนก่อเหตุนี่ขู่ไว้บอกอยากให้เจออีกนะ เขาไม่ให้เข้าค่ะ
ถ้าเจอจะยิงนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทรสายใหม่นะครับ
เมื่อช่วงเช้าห้าพฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมครับ
เราลงพื้นที่ไปที่ที่เกิดเหตุนะครับได้เจอกับนิติบุคคลนะครับ
ก็ให้เขาได้ดูคลิปดูภาพต่างเขาบอกว่าหนึ่งในคนร้าย
ผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยนะฮะ เป็นชายอายุยี่สิบแปดปีอาศัยอยู่ที่ที่นี่นี่แหละนะที่เคหะบ้านเอื้ออาทรสายไหมปทุมธานีนะฮะ
ส่วนอีกสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสมทบ หลังจากก่อเหตุทำร้ายเขาเสร็จนะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิด เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะช่วงห้าพฤศจิกายน นี่
จะเห็นภาพหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุที่สวมเสื้อฮูตสีเทา
ผ่านหน้าป้อมยามของหมู่บ้านนี่ฮะ เหมือนกับมาดูลาดเหล่า
มีเพื่อนวัยรุ่นอีกสองคนที่ไม่ใช่กลุ่มก่อเหตุขี่จักรยานยนต์นำหน้าไปก่อน นี่เห็นไหมฮะ
แล้วก็มีวงจรปิดอีกมุมหนึ่งมีรถเก๋งสีขาวป้ายแดงนะครับ
ที่ขับเข้ามาในหมู่บ้าน ตรงกับคำบอกเล่าของผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ามี
มีคนร้ายคนหนึ่งเนี่ยขับรถเก๋งมานะครับ แต่อีกคนนึงเนี่ยเขาอยู่อยู่แล้ว
นะอายุยี่สิบแปดเสื้อแดง สงสัยจะเป็นคนที่ทางกลุ่มคนเจ็บเขาบอกเขานั่งดื่มเบียร์กันอยู่
เป็นพวกที่ว่าโทรเรียกแล้วตามกันมานี่นะฮะแม่บ้านประจำตึกนะครับบอกว่าก่อน
เกิดเหตุวัยรุ่นเสื้อแดงเนี่ยเดินผ่านวงสังสรรค์ของพ่อค้าส่งไก่
ที่เขานั่งดื่มเบียร์กันอยู่ แล้วมาถามแม่บ้านบอกไอ้พวกที่นั่งดื่มกันอยู่เนี่ย
เป็นใคร เขามามองหน้าผมทำไม นี่เห็นไหม อ่า คือพอย้อนกลับไปที่พ่อค้าส่งไก่ อืม โอ้โฮ
เขาบอกเขานั่งดื่มเบียร์กันอยู่แล้วเห็นวัยรุ่นเนี่ยเสื้อแดงนั่นแหละเดินผ่านมา
เขาบอกเขาไม่เขาเห็นว่าเขาไม่รู้จักเขาไม่คุ้นหน้าเขาก็เลยหันไปมอง
นี่พอเดินผ่านเข้าไปไปถามแม่บ้านที่ตึกบอกไอ้พวกที่นั่งดื่มมันใคร
มันมามองหน้าผมทำไม นี่ฮะ พอเห็นว่าหนุ่มเสื้อแดงเข้ามาคุยกับเธอเรื่องถูกมองหน้าเนี่ย
ทางฝั่งของพ่อค้าส่งไก่ที่ชื่อแก้วนะเขาลุกออกจากวงก่อนอันนี้แม่บ้านเขาบอกนะ
แล้วมาหาผู้ชายเสื้อแดงมันมีภาคสองต่อมันไม่ได้จบแค่นั้น
คือแก้วเนี่ยเขาลุกมาหาผู้ชายเสื้อแดงที่ไปถามแม่บ้านว่าพวกเขาเนี่ยเป็นใครมามองหน้าเขาทำไม
เลยไปถามผู้ชายเสื้อแดงว่า มองหน้าแล้วมีอะไรไหม ตัวต่อตัวไหม
จากนั้นผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยเขาเดินออกไปก่อนเขายังไม่ได้ใส่ตัวต่อตัว
แต่ย้อนกลับมาพร้อมกับพวก เห็นไหม
ขี่จักรยานยนต์มาขับรถยาลิสป้ายแดงมา มาพร้อมกับพวกนี่ฮะ
อีกสามคนรวมเป็นสี่คน ปืนยาวสองปืนสั้นหนึ่ง
แล้วขวดเหล้าขวดเบียร์ทีนี้ก็กระหน่ำฟาดกระหน่ำตีเลย
โดยเฉพาะคนที่ชื่อแก้วที่ว่าไปถามว่าตัวต่อตัวไหม
หัวแตกไปที่ว่าเมียต้องพาไปส่งอยู่โรงพยาบาลต่างจังหวัดก่อน

นี่นะฮะทางด้านตำรวจสอนอสายไหมนะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุตอนนี้ตามตัวคนก่อเหตุได้แล้ว

มีคนที่เป็นเสื้อลายพรางนะฮะ

กับคนเสื้อแดงเลยนะคนต้นเรื่องเลยนะฮะ
ชื่อวัชลพงศ์วงศิริอายุยี่สิบแปดปี
ทั้งสองคนสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ส่วนพวกอีกสองคนตอนนี้
ยังตามตัวอยู่นะฮะ
ทีมข่าวเราก็พยายามถามตามหาอยู่เหมือนกัน

จะมีวิวาทะอะไรยังไงกันก่อน
แล้วแต่จะมองหน้ากันไปท้ากันไปท้ากันมา
แต่มันก็มีการทำร้ายกันเกิดขึ้นไง
แล้วมีปืนมาข่งมาขู่กันด้วย